เป็นลูกเลี้ยงมีศักดิ์เป็นลูกเลี้ยงของคนตายนะคะ
ค่ำเมื่อวานนี้ชาวบ้านไปพบร่างผู้ตายนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่แบบนี้ในสวนทุเรียนค่ะ
ผู้ตายคือร้อยตำรวจตรีประหยัดมณีศรี
หรือว่าร้อยตำรวจตรีหยัดนะคะ

เป็นอดีตข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดน

นี่คือร่องรอยบาดแผลที่ถูกฟันนะคะ
กลางหัวคอด้านหลังตัวด้านขวา
และข้อพับหัวเข่าทั้งด้านซ้ายและขวาค่ะ

ผู้ตายหายไปสวนทุเรียน

เพราะเห็นว่ามืดค่ำแล้วยังไม่กลับบ้าน
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ดลั่นเลยนะคะ
แล้วภรรยาคนตายก็วิ่งมาบอกว่า

ภรรยาที่ว่าคือนางสุกัญญานะคะเธอบอกว่า

โดยลูกเธอเข้าใจผิด
คิดว่าพ่อเลี้ยงหรือว่าสามีเธอเนี่ย

โอนที่ดินห้าไร่ของเธอเป็นกรรมสิทธิ์ให้ลูกชาย

เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะคะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดชุดนี้มาค่ะ
หน้าบ้านคนตายเลยนะคะ

จะเห็นภรรยาผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทำธุระที่ธนาคาร

จนกระทั่งห้าโมงสามนาทีนะคะ
จะเห็นผู้ตายร้อยตำรวจตรีประหยัด
เสื้อยืดลายทางกีฬาสีน้ำเงินชมพู

เดินออกมาก็ถามภรรยาว่าเขาจะไปไหน
ก็บอกว่าสามีเนี่ยมักจะไปรดน้ำต้นทุเรียนในสวนทุกวัน

ซึ่งเหตุการณ์หลังจากนี้ก็คือเขาไปถูกดักทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงค่ะหกโมงเก้านาที
ภรรยาคนตายขี่รถกลับเข้าบ้าน
นี่ค่ะไปทำธุระเสร็จแล้วกลับเข้ามาที่บ้าน
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรที่สามีไม่อยู่บ้านเพราะอย่างที่บอกว่าก็รู้กันดี
ว่าปกติสามีเนี่ยจะออกไปรดน้ำต้นไม้ในสวนทุเรียน
จนกระทั่งทุ่มนึงเอ๊ะมันเริ่มค่ำแล้ว
มันผิดปกติแล้วปกติไปลดน้ำก็จริง

เธอเริ่มเอกใจก็เลยชวนเพื่อนบ้านออกไปตามหา

เป็นเสียงกรีดร้องของคุณสุกัญญานะคะ
เธอวิ่งกลับมาพร้อมกับกรีดร้องบอกสามีเธอตายแล้ว

เธอเดินร้องไห้ถือโทรศัพท์มือถือมานั่งอยู่บันไดบ้าน
เอาแต่พูดว่าสามีตายแล้วสามีตายแล้วอยู่แบบนี้ค่ะ

เธอดูไม่ไหวเธอทำใจไม่ได้
เธอก็พยายามบอกเพื่อนบ้านช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ยค่ะแล้วก็ร้องไห้

คือเธอแบบเหมือนตั้งสติไม่ได้เลย
เพราะเธอคือคนเจอศพสามีคนแรกในสภาพถูกฟันเสียชีวิตแบบนั้น
คุณสุชาดาลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุตรงสวนทุเรียนนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยมีคราบเลือดติดอยู่ที่พื้น
แล้วก็ได้เจอกับชุดสืบสวนสพกาญจนดิตที่เข้าไปตรวจสอบด้วย

ตำรวจเข้าไปแกะเส้นทางเข้าออกของคนร้ายแล้วก็ค้นหามีดที่ใช้
หลังมีหลักฐานว่านายทรงพลลูกเลี้ยงของคนตายเป็นคนก่อเหตุ
ปมเหตุก็มาจากเรื่องที่ดินที่แม่ของคนก่อเหตุได้เล่าเอาไว้อะค่ะ
คือคุณสุกัญญาเนี่ยเธอมีที่ดินห้าไร่เป็นแนวยาวจากปากซอย
ยาวไปถึงป่ายางท้ายสวนทุเรียนเนี่ยที่ดินห้าไร่แบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งก็คือจุดพบศพของผู้ตายนั่นแหละนะที่ดินผืนนี่แหละ
เธอบอกเธอคบกับร้อยตำรวจตรีประหยัดมาสิบห้าปีแต่ไม่มีลูกด้วยกัน
ต่างฝ่ายต่างมีลูกติดเธอมีลูกสองคนคนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกคนโต
ส่วนคนตายเนี่ยมีลูกติดสี่คน
เรื่องที่ดินเธอบอกว่าเธอทะเลาะกับลูกชายเมื่อสี่เดือนก่อน
เพราะลูกชายบังคับให้เธอโอนที่ให้แต่เธอยังไม่โอน
เพราะกลัวลูกจะเอาไปขายเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ลูกก็เลยไม่พอใจหนีออกจากบ้านไป
แต่หนีออกไปเนี่ยลูกก็โทรมาตัดเพาะโทรมาบ่นตลอดเลยนะว่า
แม่รักผัวใหม่มากกว่าลูกเชื่อแต่ผัวใหม่
แล้วลูกก็ตัดสินใจวางแผนก่อเหตุนี้ขึ้น

ไม่คิดว่าลูกในไส้ที่เธอคลอดออกมาเนี่ยจะเป็นฆาตกร
เพราะที่ผ่านมาเนี่ย สามีเธอก็ดีกับลูกชายมาตลอด

ขอให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดค่ะ
ลูกสาวของร้อยตำรวจตรีประหยัดที่ก็เป็นลูกติดนะคะ

คุณจิติมาเธอบอกเธอมั่นใจเลยว่าคนก่อเหตุคือนายทรงพลแน่นอน
เพราะว่านายทรงพลเนี่ยติดยาเมายาแล้วก็ทะเลาะกับพ่อเธอบ่อย
ที่ผ่านมาเธอเคยเตือนพ่อแล้วบอกพ่อต้องระวังตัวนะ
พ่อต้องมีอาวุธติดตัวเอาไว้ป้องกันตัวเองนะ
แล้วสุดท้ายมันก็เกิดเหตุอย่างที่เธอคิดจริง
พี่ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ที่ผ่านมาพ่อก็เคยช่วยเหลือเขา

แต่มาทำกับพ่อไม่มีทางสู้

คือพ่อยืนอยู่แล้วมาฟันขาพ่อแล้วฟันหัวพ่อพี่
แล้วพ่อพี่ก็ตายเลยอะ แม่เลี้ยงกลับมา พ่อตายตั้งแต่ห้าโมงกว่าได้รู้ตอนทุ่มกว่าแล้วอะ ก็คือแบบตายแบบไม่มีใครรู้เลยอะ คุณสุชาดานะคะก็ไปที่บ้านพักของนายทรงพลคนก่อเหตุอยู่ในตำบลคลองสะอำเภอกาญจนดิษฐ์ เป็นบ้าน
ของภรรยาคนตายค่ะ ไม่มีคนอยู่บ้านแล้ว มี
แค่จานข้าวที่ใช้แล้วถูกแช่น้ำเอาไว้ ถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่า ปกตินายทรงพลจะอยู่บ้านหลังนี้กับภรรยาและลูก แต่หลังจากที่เกิดเหตุพ่อเลี้ยงถูกฆ่าเนี่ยนายทรงพลก็หายไปเลย ล่าสุดตำรวจสพ.
จับนายทรงพลแล้วนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ก็เรียกภรรยานายทรงพลมาสอบปากคำด้วย
เชิญตัวพยานที่อาศัยอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังมีรายงานว่าเห็นผู้ชายสี่คน
ขี่แล้วก็ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในจุดพบศพสองคัน
ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีก็พากันขี่รถออกมา